ส่วนที่ชนบุรีนะคะนี่ก็อุกอาจแล้วก็โหดเหี้ยมไม่แพ้กัน

คือเข้าไปที่บ้านเสร็จปุ๊บในบ้านเนี่ย
เป็นผู้หญิงกับผู้ชายเป็นแฟนกันแล้วก็มีหลานสามคน
อายุนี่ไม่มีใครถึงสิบขวบเลยสี่ขวบหกขวบเก้าขวบอะค่ะ
แล้วปรากฏว่าเข้าไปถึงปุ๊บไม่พูดพร่ำทำเพลง
พอขู่ทวงเงินไม่ได้ปุ๊บเอาปืนตบหน้าผู้หญิงก่อน
แล้วก็ยิงผู้หญิงตรงนั้นเลยนะคะ

ผู้ชายโดนยิงตอนขับรถหนีใช่ไหม?

นี่เป็นภาพกล้องวงจรปิดจากบ้านฝั่งตรงข้ามนะคะ
เวลาสี่โมงสามสิบเก้านาทีค่ะ

ส่วนคนก่อเหตุทางขวาที่ใส่หมวกในเสื้อสีแดงนั่นนะคะ

เขามีปากเสียคนในบ้านก่อนแล้วนะคะ

นายแดงก็เลยตามไปไล่ยิงอะค่ะ

ผู้หญิงชื่อนางสาวกุญญพัฒน์นะคะ
คือตอนแรกเนี่ยเธอวิ่งหนีออกมาแล้ว

ลากกลับเข้าไปในบ้านเอาปืนตบหน้าด้วย
เสร็จปุ๊บเธอวิ่งหนีออกมาอีกรอบนึงค่ะ

แล้วเอาปืนยิงเข้าไปที่ขาซ้ายเธอหนึ่งนัด

แล้วเอาปืนชี้แล้วยิงเลย

จังหวะนั้นเนี่ยแฟนของนางสาวกุญญพัฒน์นะคะ

จะขับรถออกจากบ้านเพื่อไปขอความช่วยเหลือ

แล้วกระหน่ำยิงรถต่อค่ะ

แต่ชาวบ้านแถวนั้นบอกน่าจะมีไม่ต่ำกว่าสิบนัดนะคะ

ตำบลหนองปลือนะคะอำเภอบางละมุง

แล้วอะเนี่ยเธอก็คือนั่งบาดเจ็บอยู่ที่
หนูเข้าบ้านพี่ก่อนได้ไหม ไปไหน

ไม่ได้อยู่มันปีนไปอีกพี่

ไปล้างแผลก่อน นั่นแหละเข้าไปก่อน ขอน้ำกินหน่อยได้ไหมพี่หนูจะเป็นลม

เลือดก็คือไหลแบบนองเลยอะนะคะ
ทีนี้เราได้คลิปช่วงที่นายแดงอยู่ในบ้านมาด้วย
บอกว่าในนั้นมีเด็กอยู่อีกสามคนนะคะ

โอ้โหเด็กก็กลัวร้องไห้จ้าเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพนปลือลงพื้นที่ตรวจสอบในจุดเกิดเหตุนะคะ
มีปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดศูนย์ตกอยู่ห้าปลอก
แล้วก็มีคราบเลือดเต็มบ้านไปหมดเลยนะคะเป็นทางเลย
คนเจ็บก็คือนางสาวกุญญพัฒน์เนี่ยอย่างที่บอก
ซ่อนอยู่ในห้องน้ำของบ้านที่อยู่ติดกันเนี่ยค่ะ
ที่เขาให้พาไปเธอบอกเธอจะเป็นลมใช่ไหม
โดนปืนตบหน้าไม่รู้หัวแตกด้วยหรือเปล่า
แล้วก็ถูกยิงเข้าที่ขาซ้ายเนี่ยค่ะ
ส่วนในรุ่งทิวานะคะแฟนหนุ่มที่ขับมาสด้าขาวออกไปนั่นน่ะ
ที่ว่าโดนกระหน่ำยิงจากรถนอกรถอะ นั่นโดนยิงสี่นัดนะคะ
ถึงจะอยู่ในรถแต่ว่าเข้าไปสี่นัดค่ะ
ก็ขับรถไปขอความช่วยเหลือจากหมู่บ้านที่อยู่ใกล้กัน
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
นี่ค่ะทางขวามือนี่คือนายรุ่งธิวานะคะ

นางสาวกุญญพัฒน์เล่าให้ฟังบอกว่าเธอเนี่ยอยู่กับนายรุ่งธิวาก็คือแฟนเธอ
แล้วก็หลานชายวัยเจ็ดขวบหกขวบแล้วก็สี่ขวบ

นายแดงเนี่ยเป็นแฟนของคนชื่อรินที่เปิดร้านทำเล็บอยู่ในห้างซอยเขาน้อย
เข้ามาขู่บอกมึงโกงกู

กับแฟนก็เลยวิ่งหนีเอาตัวรอดค่ะ
ตอนแรกเธอวิ่งหลบเข้าที่บ้านข้างบ้าน

เบื้องต้นตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวในแดงแล้วนะคะ
แต่ว่ามีข้อมูลมาว่านายแดงกับแฟนหลบหนีไปแล้ว

เพราะว่ากล้องวงจรปิดคือจับพฤติการเอาไว้ชัดเจนมาก